ส่วนศึกยอดมวยไทยรัตนะครับเค้าบอกว่าคู่ที่เอามา
เล็กติดตามความพร้อมการฟิตซ้อมของทั้งสองคนได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ เอาละครับคู่เอกเสาร์นี้แฟนๆได้ดูของดีเลยนะครับ
นทรงถอดใจจัดหยิบชิ้นปลามันมาชกกันอีกครั้งนะครับ
ในศึกล้างตาระหว่างนพกิจกับไข่หวานเล็กนะครับ
คู่นี้เคยชกกันมาที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
วันนั้นชกเสร็จนี่แหมเกือบจะเหตุเหตุการณ์วุ่นวายเลยนะครับ
พอชกเสร็จแล้วนี่มีแฟนมวยบางส่วนเห็นต่างปิดล้อมกรรมการ
คือมันคู่ขี้สนุกสูสีมากนะครับคู่นี้
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าไฟล์นี้
นพกิจที่เคยชนะมานะครับ
จะโดนล้างตาหรือว่าย้ำแค้นเอาชนะไปอีกครั้งหนึ่ง

ไปเกมไปข้ามตอนปลายยกสี่ครับ
เราแผ่วไปหน่อยครับแล้วยกห้ามาชิงดำ
แล้วก็เกมสูสีต่างคนต่างออกมาเต้นครับ
ผมคิดว่า ธุรกิจช่วงนี้เขาช้านะ
แต่ว่าของเราเร็วกว่าแน่ แล้วก็พร้อมทุกรูปแบบที่จะไปสู้ครับ

วยซ้ายทางเดียวกันต่อยยากหน่อย
มันก็อยู่ที่จังหวะครับแต่จังหวะเราเร็วกว่าแน่ ครับผม
ก็มั่นใจในความเร็วของไข่หวานเล็กว่าเร็วกว่า แล้วใครหนักกว่า
ความหนักผมว่าพอๆกัน เพราะว่าไข่หวานเล็กก็หนักนะไม่ใช่ว่าเบา
ครับก็มวยมวยระดับนพกิจเนี่ยผ่านศึกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการต่อยเนี่ยเราจะต่อยเอาเอาชนะ
เราจะไม่ต่อยเอามันเหมือนสมัยที่เขาเป็นนุ่มหรือเป็นวัยรุ่น
เพราะฉะนั้นเขานพกิจเนี่ยเป็นมวยที่ฉลาดเวลาต่อยฝีมือนะ
มีแยบเข้าไปมีทิ่มเข้าไปมีดักแทงมีตบออกข้าง
คือต่อยเอาชนะครับแล้วไข่หวานเล็กเนี่ยเขาเป็นทรงที่มวยเดิน
พอเดินปุ๊บเนี่ยผมมองว่าเขาไม่ค่อยฉลาด
ครับมีมีสิทธิ์หลง หลงดักแทงหลงแข้งซ้ายเราได้
เพราะฉะนั้นโอกาสชนะไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แล้วก็แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐจะเป็นของใคร
ติดตามพร้อมกันเสาร์นี้นะครับน่าสนใจมากๆ
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีอะไรกันครับ